ต่อกันที่เรื่องมหากราบคดีหวยสามสิบล้าน
คุณผู้ชมยังไม่จบก็พลิกไปพลิกมา
หลักฐานสำคัญออกมาเรื่อยนะฮะ คือเดี๋ยวทางนี้ก็บอกว่า
ทางนั้นเป็นคนเจรจา ห้าสิบ ห้าสิบ เดี๋ยวอีกฝั่งนึงก็บอกว่าเปล่า
เขาไม่ได้เป็นคนพูดอีกคนนั่นแหละเป็นคนพูด
สาบานแล้วก็ยังไม่จบนะฮะล่าสุดนะฮะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ย้ายผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดกาญจนบุรีครับเพราะว่าทำให้ตำรวจที่ทำคดีนี้
ในพื้นที่รู้สึกอึดอัดพร้อมยืนยันว่าครูปีชาไม่ใช่เจ้าของ
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเดินทางไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราวนะครับ
หลังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจากการเรียกร้อยตำรวจโทจรูลวิบูลย์
วิมูลนะฮะอดีตข้าราชการตำรวจนั้นไปคุยนอกรอบ
ทำให้เกิดข้อคอรหาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทำงานนั้นเองก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็ลำบากใจครับ
พร้อมอ้างว่าทางชมรมพบความผิดปกติในคดีนี้ตั้งแต่วันที่สองถึงยี่สิบแปด
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยดำเนินการโดยไม่ปกติ
และใช้อำนาจรัฐแบบไม่เป็นธรรมที่ยึดเงินจากหมวดจรูนไป ยี่สิบห้า ล้านบาท
เชื่อว่าหากมีคำสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีชั่วคราวได้
อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์คดีนี้จะสามารถคลี่คลายได้ครับ ก็ตอนนี้ผู้การเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงของ
จังหวัดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเจ้าที่เนี่ยที่ทำงานอยู่ในขณะ
นี้ส่วนหนึ่งก็เป็นลูกน้องของท่านอยู่ในคณะกรรมการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดข้อคอรหาตามมานะครับเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ให้ท่านมาทานกาแฟอยู่ที่สตชสักสิบห้าวันแล้วกัน พร้อมกันนี้นายอัจฉริยะบอกว่าทางทีมงานมีหลักฐานเลยนะครับ
เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็คลิปเสียงลำดับพยาน

ครูปีชาหรือว่านายปรีชาไคร่ครวน

และไม่มีลอตเตอรี่ตั้งแต่แรก

เพื่อต้องการเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทที่ถูก
ยัดไปเป็นของตนเองซึ่งในกระบวนการนี้มีหกคนพูดแบบนี้เลยนะฮะ
หกคนจำนวนนี้มีครูปรีชาและเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมด้วยอีกสองคนอะไปฟังเสียงอีกช่วงหนึ่งนะครับ ผมมีหน้าที่คือพิสูจน์ความจริงให้เห็นว่า
ครูปรีชาไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่จริงแล้วก็ไม่ได้ทำตกหายจริง ไม่ได้รู้จักกันและไม่เคยคุยกันด้วยแล้วก็ไม่เคยคุยทั้งสองฝ่ายแต่วันนี้บอกครูปรีชานะครับว่าเหลือเวลาอีกแค่สี่สิบแปดชั่วโมง พรุ่งนี้บ่ายสองโมงครึ่งก็คือหมดเวลาแล้ว โอ้โหขีดเส้นตายเลยนะ คือจะบอกว่าคุณอัจฉริยะทนายอัจฉริยะเนี่ย
ถ้าจำกันได้นะคุณผู้ชมเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันนะ
สำหรับคดีของครูจอมทรัพย์ที่สุดท้ายแล้วออกมา

แล้วคราวนี้เขามาอยู่ฝั่งนี้
บอกว่าจะพิสูจน์ว่าลอตเตอรี่ไม่ใช่ของครูปรีชา

นายอัจฉริยะยืนยันบอกว่าไม่ได้ไปก้าวไก่ทีมทนายความของหมวดจรูน
และวันพรุ่งนี้จะนำหลักฐานที่มีทั้งหมดไปยื่นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเวลาบ่ายสองโมง

และขอให้ครูปีชาคิดทบทวนให้ดี
กลับตัวกลับใจอย่าถลำลึกเพราะความจริงต้องปรากฏ
โอ้โหอันนี้คล้ายเป็นคำขู่เหมือนกัน
ถ้าพรุ่งนี้บ่ายสองโมงน่ารุ้นเหมือนกันนะ

มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะและดิฉันเชื่อว่าคนดูเนี่ยติดตามอยู่
เพราะว่าไปไหนก็มีแต่คนคุยกันเรื่องนี้ตกลงของใคร
เดี๋ยวนี้ใครซื้อหวยก็โอ๊ยระแวงไปหมด
ย้ำเซลฟี่กับแม่ค้าและสถานที่เอาไว้เลยให้มีหลัก